ระวังนะระวังมันจะงอนนะ
บอกเลยเรื่องของการงอนเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร

ยังไงเราเราง้อแล้วเรามีความสุข
อันนี้เราพูดเรื่องจริงนะเวลาเราง้อเรามีความสุขตลอด

ตามนี้เกี่ยว
ค่ะจะพาไปดูเรื่องของความงอน
งอนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นคนหรือเป็นสัตว์นะ
เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็งอนแถมง้อยาก

เฮ้ย ไม่ไม่ต้องมาจับ
แมวงอน ออกไปเลย
แต่ว่ามันเอ้ยนิดเดียวเราขอโทษฟังกันก่อนสิ
โอ้ย งอนจริง
คือคนเนี่ยงอนเนี่ยอาจจะดูน่ารำคาญนะ
แต่ดูน้องแมวตัวนี้งอนสิอย่ามาโดน
คุณลองนะวิธีการง้อแมว

เลยคุณลองถือประทูเข้าบ้าน
ถืออาหารแมว ขนมแมว ของโปรด

ซุกอยู่มันจะแงนมา

มันก็จะเดินกลับไปทำท่านี้เหมือนเดิม

ไม่ต้องมาพูดแล้ว โอ้โห
แต่จริงนะคนเป็นธาตุแมวต้องเข้าใจมันนะ
มีความแบบว่าชอบอยู่แบบโดดเดี่ยว

แต่ว่าที่อาการมันเก็บมือเก็บเท้ามันเนี่ย
เห็นว่ามันมีโสดประสาทใช่ไหม

คือเอาจริงไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ตรง
ตรงเท้ามันก็จะรับประสาทสัมผัสได้ไว

คนเวลาคุณมาจี้เท้าคุณจักรจีไหม
เหมือนกันแมวอะไรอย่างนี้

สังเกตว่าแมวจะไม่ชอบให้เราจับมือ

แต่คุณลองขอมือแมวดิมันตบเลยนะ
ชอบให้ให้รูปส่วนไหน

เห็นไหมแต่ละตัวมันก็มีจุดต่างกัน

นี่คุณเลี้ยงแล้วจริงเหรอ?

รู้แต่ก็บางอย่างมันก็ไม่รู้